มาดูเรื่องของอุบัติเหตุนี้กันหน่อยนะครับ
รถกระบะฮะขนถั่วงอก
ปรากฏว่าไปพุ่งชนกับรถบรรทุกหกล้อกลางสี่แยกเลย
เดี๋ยวต้องฟังความนะฮะว่าฝั่งไหนเป็นไฟเขียวฝั่งไหนไฟแดงกันแน่
แต่ไปดูอุบัติเหตุนี้ไฟลุกพลึบเลยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะรถกระบะคันนี้ไฟลุกพลึบเลยนะฮะ
ส่วนคนที่ขับรถกระบะเป็นยังไงคุณ
ยังโชคดีนะฮะที่มีพลเมืองดี
มีผู้เห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน

ดึงตัวออกมาได้ทันคุณเจอไฟคลอกทั้งแขนและขา
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งในการช่วยเหลือเอาน้ำราดเอาผ้าที่เปียกคลุมไว้นะครับ
เพื่อที่ให้ความร้อนมันลดลงคุณไม่งั้นความร้อนละอุอยู่ในตัว
แล้วก็ต้องรีบประถมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน
รถกระบะที่เกิดเหตุและไฟไหม้ก็คือ
เจ้าหน้าที่ช่วยระงับเหตุในการที่จะฉีดน้ำดับเพลิง
ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะครับรถกระบะเสียหายเกือบทั้งคัน
ส่วนด้านหลังกระบะบรรทุกถั่วงอกมานะครับ
ส่วนรถอีกคันที่ถูกชนนะฮะก็คือรถบรรทุกหกล้อตู้แช่เย็น
สภาพด้านหน้าขวาพังยุบแล้วก็กันชนหน้าหลุดเลยนะครับ
ตำรวจสนโคครามเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บริเวณกลางสี่แยกสวนน้ำถนนประเสริฐมนูลกิจเกษตรนวมิน
ตัดถนนรัชดาพิเศษรามอินทานะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาลนายอานนท์หาบรันดาอายุ สามสิบหก ปี
คนขับรถกระบะซึ่งถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนทางด้านของคนขับรถบรรทุกไม่เป็นอะไรมากเจ็บที่ขาเล็กน้อย
สอบสวนคนขับรถบรรทุกหกล้อนะฮะบอกว่าเขาขับมาจากทางถนนฝั่งขาออก
่งหน้าถนนนวมินนะครับเพื่อไปส่งสินค้าย่านลากระบัง
พอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นจังหวะสัญญาณไฟจราจรฝั่งเขา
เป็นสีเขียวและกำลังจะเป็นสีเหลือง
เขาบอกว่าของเขาเป็นเขียวและกำลังจะเหลือง
ใช่ฮะเขาก็เลยรีบพุ่งฮะพุ่งให้พ้นเหลือง
ก็เชื่อว่าอีกฝั่งก็คือฝั่งรถกระบะที่ไฟลุกไหม้เนี่ย
น่าจะเป็นแดงเขาบอกแบบนี้นะฟังเสียงเขาหน่อยครับ
จะไปไหนฮะ ผมจะไปลำไอ้อะไรวะโอ้เดี๋ยว จะไปจะไปส่งของใช่ไหม ไม่จะไปรับ
ของลาดกระบังครับ ลาดกระบังเราขับ
ทางตรงปกติใช่ไหมใช่ครับเราก็ยังไงต่อของผม
มันเหลืองแต่ถ้าของผมเหลืองของเขาน่าจะแดง

มาเลยเขาออกมาแล้วมาก็พอออกมาจากรถได้แกก็โวยวายเหมือน
มาคนเดียวใช่ไหมฮะ เราเจ็บตรงไหนบ้าง เอามาคนเดียว ผมก็เจ็บแต่เท้ากับตัวครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนไปเอาเขาออก
คนขับรถบรรทุกนะเขาบอกฝั่งเขาเขียว

ระหว่างสอบปากคำทั้งคนขับรถบรรทุกหกล้อ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ
สรุปสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะครับ